เอาเลยค่ะไป พี่คะล่าสุดอะไรยังไงคะเราดูแบบว่าจู่โจมกันหนักหน่วงมาก ครับ
ถ่ายคลิปครับมาถ่ายเอ่อแชร์โลมาครับ

ผมก็ชอบแบบว่าหอมแขนเขาอะไรอย่างนี้ครับ

แขนเขาครับ No ยังไม่เคยหอมแขนพลอย อ่า เคยแต่หอมหัวกับพลอยอะ
ไม่ขอครับ มันอยู่ที่ feel พี่

เขามีเบรกๆเราบ้างไหมเพราะบางทีมันก็เยอะมากเหมือนกัน

แต่ว่าเขาก็แคปมาเฉพาะตอนที่

แสดงว่าถ้าเกิดสู้ๆเนี่ยมันต้องมีอะไรสักอย่างแล้วล่ะเออ ใช่

ผู้หญิงทั้งนั้นเพิ่งรู้ผู้หญิงปากร้ายตัวนี้
คนใต้ครับ โอเคค่ะ โอเคค่ะ แล้ว จริงๆในในเวลาที่ถ่ายรายการกันจริง แล้วก้อยเขาแบบว่าหอมแล้วกลับอะไรอย่างงี้บ้างไหมจับมือจับมือแล้วบ้าง ไหม อ่า เออ จับมือมีครับพี่มีจับ มือครับเพราะว่ามาถ่ายรายการของ

จริงๆไม่ได้มีแค่ก้อยนะครับแขกรับเชิญทุกคนมาก็
แล้วแต่ว่าบางคนเขากล้าเล่นหรือว่าไม่กล้าเล่น ใช่ครับ อยากทำครับ ใจผมอื ม อันนั้นเราแค่ เล่นหรือว่าจริงๆใจเราอยากทำอย่างนั้น
อยากทำครับพี่ ใช่ครับ พี่นิกกี้หลังจากที่เราไปไปออกรายการกับเราแล้วอย่างเงี้ยเราเห็น feedback เข้ามาอย่างเงี้ยเราเริ่มมั่นใจขึ้นยัง คือถ้า
เกิด feedback ใน YouTube ดีมากครับพี่ เพราะว่าจะมี เอฟ ซี ขาหื่นนี่คือ

คอมเมนต์น่าจะชมประมาณ หกพันเก้าร้อยแปดสิบ คอมเมนต์

เก้าเก้าอะ ถ้าเกิดชมว่าผมพิมพ์ชมตัวเองอะไรเงี้ย อ่าอ่า
เออ โอ้โหผู้หญิงปากร้ายมาก ส่วนใหญ่เขาด่าว่าอะไรอะ
ต้องเข้าไปดูด่าถ้าเกิดด่าผมผมเฉยๆแล้วเพราะว่าผมเนี่ย
โดนด่ามาทั้งชีวิตแล้วถ้า เกิด ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ย สงสารเพื่อน
ผมแบบถ้าเกิดด่าผมว่าไอ้ปากเบี้ยวก็ให้หนีไปอะไรเงี้ย
เบาไปแล้วถ้าด่าผมนะเพราะผมเจอมาบ่อยแล้วต้องด่าอย่างอื่นแล้ว
แต่ว่าถ้าเกิดเราเครียดก็คือเครียดไปด่าก้อยอันนี้ผมเครียดแทน
เพราะว่าภูมิเขาอาจจะน้อยกว่าเราครับเพราะว่าน้องก้อยเนี่ย
เมื่อก่อนก็มีแต่คนชอบเขามาตลอดอะไรเงี้ยจนเขามาอยู่กับผม
แล้วเขาอาจจะซวย คนด่าเขาเพราะเขามาอยู่กับผมอะไรเงี้ย
ก็คือเป็นห่วงความรู้สึกเขามากกว่า แต่ถ้าเกิดตัวเราเราเฉย อ่า
ด่ามาเลยถ้าจะด่าขอแรงๆอย่าเบา
เวลาเราเล่นอะไรกับเขาหอมก้งอะไรหอมแก้มหอมไหล่อย่างเงี้ยเยอะๆ เรากลัวมีดราม่าไหมว่าครับ
มันเป็นการไป อะไรกับผู้หญิงเยอะเกินไปหรือ ไม่มีพี่
ผู้หญิงก็หอมผู้ชายนะอะผมพูดตามตรงนะ อะ พลอยพลอย
พลอยก็ชอบกอดนิกกี้ ค่ะ ใช่ครับ คือแบบว่าอะผมพูดแทนที่เลยแล้วกัน
ฝั่งตรงข้ามเขาเล่นด้วยไหมถ้าผมมาหอมพี่แล้วพี่กรี๊ด
อย่างเงี้ย อะ ถ้าอย่างเงี้ยไม่ยินยอมถูกป่ะถ้าอย่างนี้คือ เขาไม่ ยินยอม
เพราะอีกฝั่งหนึ่งยินยอมครับพี่ต้องดูด้วยนะครับ อ่า
เห็นไหมผมพูดแทนผู้ชายหน้านี้มามาเลยมาเลยมาเลย
แปลว่าเราก็ยืนยันว่าไอ้สิ่งที่เราทำมันไม่ได้เป็นการแบบว่า
ไม่เคยฝืนใจใครผมพูดเลยผมไม่เคยฝืนใจใครแต่เมื่อกี้พี่
นี่แต่ได้ดูอยู่เออยังไม่รู้ไม่รู้พี่แนะนำที่เขา
แชร์โลมาครับสามสิบเอ็ดแล้วหลังทำงานเสร็จล่ะคะ แล้วหลังจากทำงาน

ก็คือคุยกันอยู่ถ้าเกิดเธอว่างฉันว่าง

เขาได้แต่เขาว่างเขาว่าเขาดาวกับผมได้อยู่แล้วครับ
เพราะว่าเดี๋ยวเขาพาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวก่อนนะครับ
เดี๋ยวเขาว่างเขาก็เขาดาวกับผมได้อยู่แล้วครับ เออคือเรา
อะไรนะครับ ตอนนี้ ยังไม่ชวนว่าไปไหนแต่ผมว่าถ้าเกิดชวนเขาว่างเขาน่า คือเรามั่นใจว่าถ้าชวนเขาไปกับเราแน่นอน

คือเรามั่นใจว่าถ้าชวนเขาไปกับเรา
ครับแบ่ง แบ่งรอบกันครับผู้ใหญ่รอบนึงรอบวัยรุ่นรอบนึงครับ อยู่กับครอบครัว ก่อน เราดู น่ารักจังเลย อ่ะมี มีหลายคน
ครับคุยกันไปแทบไปก็มีโกบอยมีเมาส์มีหลายคนเลยครับเยอะเลยครับ เธอเธอได้ แล้วฉันล่ะ
หรือเปล่าล่ะ ถ้าเธออยากไปก็ได้บอย ได้

จะเป็นแบบว่าเขาน่าจะมีความสุขแหละกับการด่าแต่ผมก็ไม่ได้ไปซีซีเรียสหรอก

เชื่อว่าใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็ไม่ใช่ ตอนนี้

คนอื่นเขารู้กันทั่วประเทศว่ามึงนี่

เอาความจริงคนคุยกันแต่ไม่ได้ขอกันอะ

ไม่ได้ อ่า อ่า เข้าใจ
จริงก้อยอาจจะรอเราอยู่ก็ได้ให้พูดให้ ขอแต่ ว่าเราก็ ดึงเชงสักทีเขาอาจจะแบบ เออเออเออเออ

แล้วผมต้องไปแอบดูอีกทีนึงไม่กล้าดูต่อหน้าเขาด้วย
ต้องไปแอบดูอีกทีนึงว่าแบบว่าเขาแบบพูดถึงเราว่ายังไงอะไรเงี้ยพี่
ถ้าเกิดว่าพี่เจอเขาร่วงมีมีบวงสวยกูแล้วอะไร

ผม ฝากพวกพี่ด้วยนะครับแต่ พวกพี่เป็นสะพานในการชงเนี้ยเหรอ

จังเจ้าด้วยนะคะ เข้ามาดูด้วยค่ะวันที่ เจ็ด มกราคมนี้เจ้า
เอาน้องก้อยมาดูด้วยรอบสื่อ กาล่ากา ได้ครับเดี๋ยวชวนมาครับ
ได้เดี๋ยวชวนมาครับ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ ได้ค่ะ